คะเรื่องของน้องชมพู่ที่พบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟเนี่ยนะคะ
คือเรื่องนี้ตอนนี้มันก็คืบหน้ามาเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านพ้นมาจะเดือนนึงแล้ว
น้องหายไปสิบเอ็ดพฤษภาไปเจอศพสิบสี่พฤษภา
วันนี้ แปด มิถุนาจริงๆมันมีความเคลื่อนไหวตลอดค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็รวบรวมเอาความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของเมื่อวาน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดเลยจริงนะคะคือมันมีความคืบหน้าทั้งทางคดี
มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์ด้วยทีนี้ไปไล่เรียงกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปไปหลายชุดเลยค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจก็ไปเกณฑ์ชาวบ้านที่เคยช่วยค้นหาน้องชมพู่ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องหายเนี่ยนะ
ให้ทุกคนมาจำลองเหตุการณ์อ้าววันนั้นน่ะมาดูหน่อยซิ
ใครไปตรงไหนหายังไงบ้างแล้วก็แบ่งออกเป็นกลุ่มหลายกลุ่ม
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะตามไปกับกลุ่มที่มีนายวาหรือว่าช่างวา
ที่เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องสงสัยคดีนี้ตั้งแต่แรก
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะคือเขาก็บอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
ช่างวาหรือนายวาเนี่ยนั่งทำไม้อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่แค่ร้อยเมตร
แล้วชุดสืบสวนเขาก็ให้ช่างโด่งช่างโด่งที่เป็นเพื่อนช่างวาเนี่ย
มาเดินจำลองเหตุการณ์หาน้องชมพู่ช่วงบ่ายวันที่เกิดเหตุด้วย
เพราะว่าณตอนนั้นทั้งสองคนเขาทำงานอยู่ด้วยกันค่ะ
ทีนี้ทั้งช่างโด่งแล้วก็ช่างวาเนี่ยก็เดินนำเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแต่ละจุดเลย
ตอนที่เขาไปหาน้องชมพู่คือตามเวลาจริงเลย
ตอนนั้นออกไปหาน้องตั้งแต่สามโมงถึงห้าโมงเย็น
ทั้งสองคนช่างวากับช่างโด่งก็เดินเป็นวงกลมค่ะ
จะหาน้องชมพู่บริเวณพื้นที่ราบใกล้กับหมู่บ้าน
อันนี้ไม่ได้ขึ้นบนเขานะเขาเดินวนอยู่นั่นน่ะสามรอบ
แล้วตอนที่ช่างโด่งกับช่างวาเดินไป
ก็ชี้จุดที่ตัวเองไปเจอกับกลุ่มผู้หญิง
เป็นผู้หญิงห้าคนค่ะคุณผู้ชมยืนคุยกันตรงนี้
อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็บอกว่าเห็นรอยเท้าของเด็กอยู่หนึ่งจุด
ห่างออกไปอีกสักประมาณเมตรหนึ่งก็เจออีกหนึ่งรอย
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจอร่องรอยอื่นเลย
ทีนี้เขาก็เลยสันนิษฐานกันว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่า
ว่าคนร้ายเนี่ยจะพาน้องชมพู่มาที่จุดนี้หลังจากนั้นก็อุ้มน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
เพราะว่าหลังจากนั้นไม่มีรอยเท้าน้องไงคะคนร้ายอาจจะอุ้มน้องไปหรือเปล่า
ครับอันนั้นเป็นชุดในการค้นหาเดินป่าชุดช่างโด่งกับช่างวาแล้วกันนะฮะ
มาดูอีกชุดหนึ่งนะครับตำรวจเนี่ยนำลุงดำนายแมนแล้วก็นายเบียร์
สามใน เก้า คนที่เดินทางขึ้นภูเหล็กไฟเป็นชุดแรกตั้งแต่วันที่ไปค้นหาน้องชมพู่
วันที่น้องหายเลยนะฮะทั้งสามคนเนี่ยวันนี้ก็เข้าป่ากับเจ้าหน้าที่อีก
ทั้งสามคนบอกว่าเริ่มเดินขึ้นมาจากบ้านน้องชมพู่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา
เดินเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งกระทั่งมาถึงบริเวณเนินบ่อกกจุดพักที่หนึ่ง
ห่างจากบ้านน้องชมพู่เกือบสองกิโลเมตรนายดำบอกว่า ได้บอกให้ทั้งเก้าคน
เดินในลักษณะปูพรมไปตามเส้นทางแล้วก็ตามทางมาเรื่อยนะฮะ
กระทั่งมาหยุดพักจุดที่สองบริเวณลานหินขนาดใหญ่
ตอนนั้นเริ่มมืดแล้วสักพักสักครู่หนึ่งก็เดินเท้ากันต่อ
มาถึงจุดพักที่สามบริเวณห้วยวังฮีช่วงนั้นน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งแล้ว
ก็เลยมีการประชุมกันว่าจะเดินต่อหรือว่าวกกลับไปดี
เพราะตอนนั้นทั้งเก้าคนนะฮะในวันที่ไปค้นหาน้องชมพู่วันแรกเนี่ยนะฮะ
ตอนนั้นทีมปูพรมเส้นทางนี้ก็มีเก้าคนทั้งเก้าคนที่ขึ้นมาเนี่ย
ตอนนั้นมีไฟแค่คนละดวงเท่านั้นเองนะครับแล้วมันมืดมากแล้วมันดึกมากแล้ว
ก็เลยตัดสินใจเดินกลับครับทีมข่าวสังเกตว่าคำถามของเจ้าหน้าที่
ก็จะถามว่าใครเป็นคนนำทาง ทำไมขึ้นมาหาไกลจากบ้านมาก
ทั้งทั้งที่น้องชมพู่อายุเพียงสามขวบน้องไม่น่าจะเดินมาไกลขนาดนี้ อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ก็ตั้งคำถามนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันหลายชุดจริงจริงค่ะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ก็มีอีกหลายชุดที่เดินทางไปจำลองเหตุการณ์ยังเหลือชาวบ้านที่นัดหมายกันไว้อีก
จำนวนนึงอะค่ะจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนเนี่ย
เขาช่วยกันค้นหาในวันนั้นแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ย
วันนี้ก็จะมีการนำชาวบ้านที่เหลือไปจำลองเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลงรายละเอียดแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องทางคดี
ความคืบหน้าต่างเจ้าหน้าที่เขาก็ทำกันแบบเต็มที่สุดความสามารถมาก
ส่วนเรื่องของความเชื่อ แม่น้องชมพู่บอกว่าตอนนี้ยังมีมาอยู่เรื่อยเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงจะเป็นอะไรต่างเนี่ย
ติดต่อแม่มาส่งจดหมายมาก็มีอย่างเมื่อวันก่อนนะคะ
มีจดหมายส่งมาถึงพ่อกับแม่น้องชมพู่ หน้าซองเนี่ยเขาบอกว่ามาจากปู่ฤาษีอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
รายละเอียดในเนื้อจดหมายแม่เขาก็เอาให้ทีมข่าวได้ดูด้วยนะ
คือเขาก็บอกว่าตัวปู่ฤษีเนี่ยนะติดตามข่าวน้องชมพู่มาตลอด
แล้วก็แสดงความเสียใจด้วยให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาให้ได้
สำนักปู่ฤษีขอเป็นส่วนหนึ่งในการจับผู้กระทำผิด
ทีนี้ปู่ฤษีมียานทิพย์ค่ะคุณผู้ชม
สิ่งที่ปู่ฤษีบอกนี่เขาแจงออกมาเป็นข้อเลยนะ
ดิฉันอ่านดูได้ห้าข้อข้อแรกคือปู่ฤาษีบอกว่า
เห็นชายผิวคล้ำผมดูยาวหน่อยเหมือนใส่ชุดข้าราชการครู
นั่งวางแผนอะไรสักอย่างแล้วปู่ฤษีบอกชื่อย่อเป็นชื่อย่อชอช้าง
อกจากนั้นปู่ฤษีบอกอีกเห็นเด็กหญิงห้าคนวิ่งหนีการตามหา
แล้วก็หลบซ่อนในหลืบหินเด็กหญิงที่อยู่ตรงกลางเนี่ย
ใส่เสื้อกล้ามสีขาวคือน้องชมพู่อันนี้คือสิ่งที่ปู่ฤาษีบอกนะคะ
ข้อสามเห็นควายธนูวิ่งไล่ขัดขวางคนวิ่งจะชน
ปู่ฤษีก็เลยจับเขาจับขารวบติดกันไว้
ข้อสี่สิ่งที่ปู่เห็นคือเห็นหมาหน้าตาน่าเกลียดเลยสกปรกด้วย
วิ่งหากินสิ่งปฏิกูลแล้วก็ไล่กัดคน
และสุดท้ายที่ปู่ฤษีนิมิตเห็นคือเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่
ขวางทางขึ้นเขาอยู่ทีนี้จากทั้งหมดที่ปู่ฤษีนิมิตมา
นี่มีการวาดรูปมาให้คุณแม่ได้ดูด้วยนะคะ
ก็สรุปได้ว่าลักษณะเนี่ยเหมือนคนร้ายที่มีความรู้มีความสามารถ
ไม่มีพิธีกรรมใดเพียงแค่พลั้งมือทำเด็กเสียชีวิต
แล้วก็เลยทำลายหลักฐานนี่ค่ะจดหมายนี้แหละที่แม่เอาให้ทีมข่าวดู
แล้วแม่เขาก็บอกกับทีมข่าวมานะว่าแม่ขอบคุณทุกคนที่หวังดี
ทุกคนที่พยายามจะบอกบอกให้ไปหาเสื้อของน้องชมพู่ให้เจอ
แม่รับไว้พิจารณาแต่อยากฝากวิงวอนอย่างหนึ่งได้ไหม
ใครจะมาบอกกับแม่บอกข้อมูลอะไรก็ได้
แต่ถ้าจะมาบอกกับแม่ว่าลูกแม่ยังทุกข์ยังทรมานอยู่
แม่บอกว่าโอ้โหมันสะเทือนใจเหลือเกิน
ไม่อยากรับฟังเรื่องแบบนี้แล้ว
ถ้าเกิดลูกไม่อยู่แล้วแม่ก็อยากให้ลูกได้ไปสบายนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
เราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
กรณีของน้องชมพู่ ยี่สิบเก้า วันแล้วนะคะ